คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะร้อนแรงเหมือนกัน
หลายจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเขามีการเปิดรับสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นวันแรก
อบจสอบจคึกคักมากแล้วบางจังหวัดเราได้เห็นแบบศึกช้างชนช้าง จริง
จริงนะฮะแล้วก็นี่ที่จับตามองกันอยู่เพราะว่าเป็นสนามเลือกตั้งท้องถิ่น
ที่หลายคนก็บอกจะมีความเป็นประชาธิปไตยชัดเจนหรือเปล่าหรือจะไม่มีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าสีสันของการเปิดรับสมัครวันแรกเดี๋ยวจะพาไปไล่เลียงดูกัน
แต่ละจังหวัดเข้ามาแบบไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมคะ ยังไงคนนี้มายังไงฮะเนี่ย
อันนี้เป็นที่จังหวัดบุรีรำจะพาไปไล่เลียงดูกัน
บุรีรัมย์เนี่ยนายประเสริฐเลิศยโสเขาเป็นอดีตสสแล้วก็สวหลายสมัยนะคะ
ก็ไปยื่นสมัครชิงเก้าอี้นายกอบจเป็นคนแรกด้วยนะ
แถมยังสร้างสีสันนะคะด้วยการนำเงินเหรียญ
เนี่ยเขาหอบเงินเหรียญใส่กระเป๋าไปคุณสืบสกุล

ที่ต้องการจะลงการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะไปเพื่อที่จะชิงหมายเลขหนึ่งนี่แหละ แน่นอนฮะมันหมายเลขจำง่ายนะ หมายเลขนำมานะ ใช่นะคะ ใช่ค่ะคุณตู่นันทิดาบอกว่าเหตุผลที่ตัดสินใจลงสมัครครั้งนี้
นะคะก็เพื่อสานต่อนโยบายของกลุ่ม
มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชาวบ้าน

เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดด้วย

ส่วนที่ปฐุมธานีนะครับมีผู้มาสมัครชิงเก้าอี้

ก็คือนายชาญพวงเพชรอดีตนายกอบจนี่คนนี้สามสมัยแล้วนะคุณนะ
แล้วก็อีกคนที่ถูกจับตามองแน่นอน
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แต่ทั้งสองคนไม่สามารถตกลงกันได้นะคุณนะ

โดยนายชาญแม่โชคดีกว่าได้หมายเลขหนึ่ง
ส่วนพลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยจับได้หมายเลขสอง
ไม่เป็นไรพลตำรวจโทคำรณวิทย์บอกแบบนี้
ไม่เป็นไรหมายเลขไม่สำคัญเท่าผลงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

เพราะว่าแชมป์เก่าอย่างคุณชาญเนี่ยนะ

ก็คือนายปฏิวัติสาหร่ายแย้ม
หมอลำแบงค์ หมอลำแบงค์เพิ่งจะถูกปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมานะคุณ

เมื่อวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏที่จังหวัดขอนแก่นไปเป็นผู้สนับสนุนว่าที่ผู้สมัครสอบจของอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ

ก็มีผู้สมัครคนอื่นมาแซงคิวเนี่ยค่ะ
ก็เกิดมีภาพนี้ขึ้นมานิดนึง
ผู้ลงสมัครที่หมอลำแบงค์ให้การสนับสนุนมีคนมาแซงคิว
หมอลำแบงค์ก็แสดงความไม่พอใจต่อเจ้าหน้าที่
เสียงดังขึ้นมานะฮะไปไปฟังบรรยากาศกันหน่อย